บางพื้นที่ตอนนี้ยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับงูเข้าบ้านอยู่

จังหวัดราชบุรีนะเขาไปพบงูนอนอยู่ในห้องน้ำ
ตามระเบียบเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยจับงูออกมา
แต่ว่าที่จะพาคุณผู้ชมไปช่วยก่อนก็คือช่วยน้องหมาพันธุดเดิ้ล

ใช่ค่ะเขาหลงมานะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือไว้ได้นะคะเพราะว่ามีคนแจ้งกู้ภัยไป
เจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐจังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาก็เข้าไปช่วยเหลือสุนัขพันธ์พุดเดิ้ล
เป็นพันธุ์ผสมเพศผู้ถูกโซ่ยาวหนึ่งเมตรครึ่ง
ขนาดหนึ่งนิ้วรัดคอจนแน่นนะคะแล้วก็เป็นแผลลึกด้วยรอบคอหนึ่งนิ้ว
จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้ครีมตัดโซ่ออกให้ขาด
แล้วก็รีบนำผ้ามาพันแผลไว้เพราะว่าแผลค่อนข้างใหญ่
ไปโดนรัดมาตอนไหนเนี่ยนะ
สิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยเก้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีนะคะ
นางสาวชนพาณิชย์ค่ะเป็นคนที่เห็นสุนัขตัวนี้
วิ่งมาร้องร้องวิ่งร้องมาด้วยความเจ็บปวด
โดยมีโซ่โซ่รัดที่คอจนแน่นพยายามแกะออกเอง
แต่ว่าทำไม่ได้นะคะก็เลยต้องโทรไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
หลังจากนี้จะนำตัวเจ้าสุนัขตัวนี้ไปรักษา
แล้วก็รอเจ้าของมารับคืนนะคะ
หากไม่มีเจ้าของมาแสดงใจดีมาก
จะรับเลี้ยงไว้เองเลยและจะตั้งชื่อว่าเจ้าหลงด้วย
เออนะฮะแต่ว่าคงถูกรัดมานานนะโซ่
เพราะว่าโอ้โหคอเป็นแผลลึกขนาดนั้น
สงสารมากแต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยไว้ได้นะคะ

อีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดราชบุรีค่ะ

ได้รับแจ้งจากพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
บนถนนเจดีหักตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรี
ว่ามีตัวนี้พี่คนนี้อยากเข้าไปซื้ออะไรหรือเปล่า
เขามารออยู่ที่หน้าร้านนะคะเป็นตัวเงินตัวทองค่ะ
อยู่ตรงทางเข้าออกของร้านเลย
ทำให้ผู้มาใช้บริการเกิดความหวาดกลัว

คนภายในร้านก็เลยประสานเจ้าหน้าที่มูล
มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ไปจับ

เพราะดูเจ้าหน้าที่ลักษณะเจ้าหน้าที่เนี่ยค้ำโอ้โห
คนนะคะพยายามช่วยกันจับเขานะคะ

พอจับได้ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้าน
แล้วก็พนักงานในร้านที่อยู่บริเวณนั้น

เพราะว่าอยู่ในเมืองเดี๋ยวโดนรถเฉียวรถชนนะนะ
ใช่ค่ะสุดท้ายพาไปจับงูค่ะ
นายสมชายแย้มรัศมีเจ้าของร้านดินก้อนเดียวนะคะ
ในตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรี
โทรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจหนึ่งเก้า
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ค่ะ
ให้ช่วยจับงูภายในห้องน้ำที่บ้านของตัวเอง
แต่ไม่ทราบชนิดของงูนะแจ้งไปแค่ว่ามีสีดำ
ยาวประมาณหนึ่งเมตรนี่นอนขดตัวอยู่ในห้องน้ำเลย
อุปกรณ์เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์จับงูออกมาได้นะคะ
ไม่ยากไม่เย็นนะคะก่อนนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ซึ่งผู้ที่ไปแจ้งก็คือคุณสมชายบอกว่า
ภรรยาไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัว
แต่พอเปิดเข้าไปเพราะว่ามีงูนอนขดอยู่ก็เลยรีบแจ้งสามี

ภาพนี้สยุยเหมือนกันนะ เวลาเขา